คุณผู้ชมว่าน้องผู้หญิงคนนี้โดนอะไรครับ
คือมีคนไปเห็นคลิปนี้คือน้องตาบวมปูดบวมปูดมากเลย
ก็เลยสงสัยกันน้องขายของอยู่ในปั๊มน้ำมัน
โดนอะไรลูกโดนอะไรเขาบอก ตกนะฮะตกลงมากระแทกกับเครื่องซักผ้า
คนถ้าถามต่อโดนทำร้ายหรือเปล่าน้องบอกไม่ใช่ฮะลองดูฮะ
ไหนตรงไหน ไม่แค่ปากแตกเฉยๆเหมือนโดนตีมาเลยอะ
แล้วกี่วันแล้วเนี่ยลูก อันนี้วันที่สี่ วันที่สี่ แล้วแม่พาไปหาหมอเหรอ?
ไม่ มันเหมือนโดนต่อย หนูไม่โดนทำร้ายมาใช่ไหม
พูดจริง พูดความจริงเดี๋ยวพี่ให้ตังค์เยอะกว่านี้
ใครใครทำอะไรหนู มีไหม
เจ้าของคลิปเจอน้องผู้หญิงคนนี้นั่งขายของอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
จะเห็นว่าไม่ต้องมองดูดีมองดูเลยเห็นว่า

น้องตอบว่า ไม่ได้โดน ทำร้าย ค่ะหนูตกลงมากระแทกกับเครื่องซักผ้าพูดความจริงต่อพี่แน่ใจ ไหมว่าแบบนี้
เอาล่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ไปพบกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนที่น้องอยู่
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปในห้องประชุมผ่านไปหนึ่งชั่วโมงทั้งหมด
ออกมาออกมาแล้วไปไหนอะ ไปสภ.อุทัยฮะ
ไปกับทาง เจ้าหน้าที่มูลนิธิเส้นได้ด้วยนะครับ
เพื่อไปประสานกับตำรวจให้เชิญผู้ปกครองของเด็กมาสอบสิ

พ่อกับแม่ของน้องก็ไปที่โรงพักครับ
แม่ของน้องพูดแบบนี้บอกว่า ไม่ได้ทำร้ายลูก
ส่วนบาดแผลที่เกิดเนี่ยมันมาจากน้องไปช่วยตากผ้า
แล้วปีนขึ้นไปบนเครื่องซักผ้า

น้องก็ลื่นแล้วตกลงมากระแทกกับวงกบประตูครับ
ส่วนที่หลายคนสงสัยว่าเธอบังคับให้ลูกไปขายของหรือเปล่า
ยืนยันว่าลูกเต็มใจไปช่วยไม่ได้บังคับครับ
ครับคุณแม่ คุณแม่มีมีมีอะไรจะพูดไหมฮะจากเหตุการณ์ที่น้องบาดเจ็บเนี่ยฮะ ไม่มีแล้ว เรากังวลไหมคุณแม่ตอนนี้สังคมหาว่าเราทำร้ายลูก ไม่ค่ะ เพราะมันเป็นสื่อโซเชียล เขาอยากว่าอะไรก็ว่าไป ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ อ๋อ แล้วเรื่องของการบังคับให้ขาย
แล้วทำไมน้องต้องไปขายถึงดึกดื่นขนาดนั้นนะครับคุณแม่ น้องเลิกเรียนมาแล้วน้องก็ต้องขายอะค่ะ
เป็นการบังคับให้น้องไปขายหรือน้องจงใจจะไปขายเองครับ น้องจงใจไปขายเองค่ะ
ส่วนตัวเราขายด้วยไหมคุณแม่หรือว่าไม่ บางวันหนูก็ขายแต่บางทีหนูไม่สบายวันนั้นนะคะ
แล้วหนูจะไปยังไงเนี่ย แม่มันมีประเด็นที่ว่าเราใส่หูฟังอะไรบ้างครับ
น้องไหม ไม่มีค่ะใส่หูฟังเพราะว่ามันหนูกลัวคนคนแต่งหน้าจับน้องไปขาย อืม
นางสาวเต็มสินีโสภาสมสวัสดิ์ท่านเป็นอาสาสมัครกลุ่มเส้นได้เด็กและสตรีนะครับ
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่า แม่กับเด็กเนี่ยให้ข้อมูลตรงกันว่าเกิดจากอุบัติเหตุ
ลื่นจากเครื่องซักผ้า แต่จะจริงหรือจะเท็จเดี๋ยวตำรวจจะสอบสวนและตรวจสอบกันต่อครับ อืม